อีกหนึ่งเรื่องไม่ควรชะล่าใจผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามแล้วนะครับ
ถูกหมาของเพื่อนกัดแล้วก็ไม่รีบไปโรงพยาบาล
คิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรมากมายสุดท้ายคุณผู้ชมผ่านไปชั่วโมงเดียว

เหตุการณ์ไม่คาดฝันในครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะครับ
ซึ่งชาวบ้านจำนวนมากก็ได้ร่วมกันจัดพิธีศพให้กับนายอดุลบุตรศรีตราชอายุ สี่สิบสาม ปีเมื่อวาน
แล้วก็จับกลุ่มคุยกันถึงสาเหตุการตายที่สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
นางซีรินทิพย์ขาวงามเป็นเพื่อนบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุคือวันศุกร์ที่ผ่านมา
นายอดุลเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านสักพักเนี่ยได้ยินเสียงร้องดังขึ้นก็รีบวิ่งไปดู
ก็พบว่าหมาไปกัดที่บริเวณน่องข้างขวาของนายอดุลจนเลือดพุ่งออกมาจำนวนมาก
เธอก็เลยเรียกร้องเรียกนางเขียนซึ่งเป็นเจ้าของหมาเจ้าของบ้าน
ก็เลยช่วยกันโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าสายด่วนกู้ภัย
รอประมาณเกือบชั่วโมงกู้ภัยถึงมา
นายอดุลรอนานมากเสียเลือดมากและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนนางด้วงบุตรศรีตราชแม่ของผู้ตายยืนยัน
คือเขาไม่ติดใจสาเหตุแล้วก็ไม่แจ้งความเพราะว่าเจ้าของหมาเองก็อายุมาก
แล้วเจ้าของหมาเองก็ไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เธอเขามองคือแม่คิดดีมากคิดว่าอะลูกฉันหมดบุญแล้วกัน ก็ปล่อยเขาไป
แล้วกันนะฮะขณะที่ป้าของผู้ตายก็บอกว่าหลานชายเองเนี่ยพิการทางสมองด้วย
วันที่เกิดเหตุหลานชายไปช่วยงานทอดกระถิ่น
แล้วเลือดมันไหลออกจากตัวมาก
เพราะรอกู้ภัยเป็นชั่วโมงกว่าจะมา
ทำให้เลือดไหลออกไปจนหมดแล้วก็เสียชีวิต

ยังไงก็ต้องระวังถ้าเกิดว่าถูกหมากัดต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ถ้าเกิดว่ามันมีเลือดไหลออกมามากแบบนี้เนอะ